ชาวบ้านบอกว่าถนนอาถรรพ์เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง

หนึ่งในศพที่ตายตายทั้งกลมนะฮะ

เพื่อเร่งช่วยเหลือคนที่ยังรอดชีวิตครับ

นำร่างของหนูน้อยคนนี้ครับ
ไปส่งโรงพยาบาลเพราะว่าชีพจรเนี่ยเต้นแผ่วเบามากแล้วนะฮะ
เมื่อตอนรุ่งเช้าครับที่ผ่านมานี้เองฮะ
ประมาณเกือบหกโมงถนนสายสามสิบ
มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองระยองเขตอำเภอนิคมพัฒนา
ถนนเส้นนี้ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นถนนเส้นอาถรรพ์

แต่ละครั้งก็จะต้องมีคนเจ็บหรือคนตาย
หลังจากรับแจ้งครับตำรวจโรงพักนิคมพัฒนา

พลิกหงายล้อชี้ฟ้าแบบนี้เลยครับ
อยู่ในร่องกลางถนนสภาพคือพังยับเยินแล้วก็เละทั้งคัน

เบื้องต้นรถคันนี้โดยสารกันมาห้าคนครับ

นายนบดันัยอายุยี่สิบสามเป็นคนขับ
นางสาววิจิตราอายุ ยี่สิบหก เป็นผู้โดยสาร
มาพร้อมกับนางสาววันรดาอายุ ยี่สิบ
แล้วมีเด็กผู้ชายอายุห้าขวบ
กับเด็กผู้หญิงอายุสองขวบ

ที่เกิดเหตุพบร่างนางสาววิจิตราและนางสาววรรณดา
คือตายตรงนั้นเลยสองศพฮะ
และที่น่าเศร้าคือนางสาววิจิตราเธอกำลังท้องอ่อนๆ

สภาพมีแผลเต็มตัวเลยฮะตั้งแต่หัวจดเท้า
นอกจากนี้ครับมีรายงานว่า
เด็กผู้หญิงอายุสองขวบที่ส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายน้องก็สิ้นใจตายที่โรงพยาบาลครับ

นายนบดันัยคนขับมีบาดแผลที่หัวหน้าอกยุบเลือดออกในช่องท้อง
ส่วนเด็กชายอายุห้าขวบเนี่ยแผลอยู่ที่หัวเข่าที่หัว
รักษาตัวที่โรงพยาบาลมาพตะพุธ
ดังนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยห้าคนบนรถตายสาม
ก็คือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงสองคนหนึ่งในนั้นท้องสามเดือน

ส่วนที่รอดเป็นคนขับที่เป็นผู้ชายและเด็กผู้ชายอีกหนึ่งคนครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นครับรถคันนี้เดินทางมาจากกรุงเทพ
กลับมาจากเที่ยวเยาวราชกำลังจะกลับบ้านจะเข้าอำเภอบ้านค่าย
มาถึงจุดนี้คาดว่าไปชนกับเศษยางรถ
บรรทุกสิบล้อที่มันระเบิดแล้วมันจะมีเศษยางตกอยู่บนถนนนะฮะ
รถเลยเสียหลักคุณเห็นเสาไฟนี่ไหม
คือรถคงเสียหลักแล้วไปฟาดเสาไฟหักเป็นสองท่อนฮะ

ใช่ครับเพราะหักหลบเศษยางล้อ
แล้วพอไปฟาดเข้าอย่างเต็มแรงรถก็เลยไปทั้งคันแบบนี้ฮะ
แล้วพลิกคว่ำไปล้อชี้ฟ้าหยุดนิ่งอยู่ในร่องน้ำกลางถนน
ตรงจุดนั้นแหละครับ แสดงความเสียใจด้วยครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเกาะติดเรื่องนี้ครับ
ที่โรงพยาบาลพบว่าช่วงบ่ายที่ผ่านมามีการเคลื่อนศพไปชนะสูตร
ความเศร้าเสียใจของญาติญาตินี่ก็ร้องห่มร้องไห้นะครับ

ทีนี้คุณผู้ชมคุณมิ้นมันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น

คุณสังเกตดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ
คุณเห็นไหมคุณเห็นเชือกที่กั้นตรงนั้นไหมครับ

เชือกมันสะบัดปลิวอยู่แบบนี้

เหมือนมีลมมาพัดอยู่ตรงนี้

ถ้าไม่นับตรงตรงตึกตรงนั้นคุณเห็นต้นไม้นั่นไหม

แต่ชาวบ้านบอกว่าเชือกเท่านั้นที่ไหว
แล้วสายไปมาเหมือนลมพัดแรงแค่ตรงนั้น

ส่วนต้นไม้อื่นเขาบอกว่ามันไม่ค่อยพัดแรงเท่าไหร่

ชาวบ้านเลยบอกว่าเอ๊ะ อันนี้เป็นความเฮี้ยนหรืออะไรหรือเปล่า

บางทีลมมันก็พัดแต่ละทิศทางไม่เท่ากัน
แล้วแต่มุมมองครับแล้วแต่ว่าคุณจะมองกันแบบไหน
แต่ในมุมของญาติญาติเขาก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและที่เจอ
ไปคุยกับเจ๊แอนเป็นแม่ค้าขายของ
ใกล้กับจุดนั้นบอกว่าโอ้ถนนเส้นนั้นเนี่ยมีอาถรรพ์

แล้วขยับไปเนี่ย ตรงนั้นก็จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นถี่มาก
คนตายก็พอจะรู้จักกันเป็นเพื่อนรุ่นน้อง
เป็นแม่ค้าขายของเหมือนกันน่าเสียดายมาก
อายุสั้นแล้วเพิ่งจะท้องด้วย
นี่คือความในใจจากรุ่นพี่ที่รู้จักกันครับ
แต่จะเป็นความประมาทของใคร
ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วก็ฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนครับ

เพราะนี่อีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่ช่วงสงกรานต์การเดินทาง